มันส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงคุณผู้ชม

ประเทศไทยถูกใช้เป็นสถานที่
รับขยะสารพิษจากหลายประเทศครับ

จะมาพูดคุยกันกับคุณเพ็ญศรีแทร่ตั้งครับ
ผู้อำนวยการมูลนิธิมูรณนิเวศนะครับ

ต่อเนื่องที่คุณก๊อฟโปรยไว้เมื่อสักครู่ว่า

อยู่ประเทศไทยก็กลายเป็นสถานที่
รองรับขยะติดเชื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์

แต่ก่อนเนี่ยประเทศที่รองรับเรื่องพวกนี้

ตอนหลังจีนไม่เอาแล้ว

เออแล้วทำไมอยู่กลายมาว่า
ประเทศไทยกลายเป็นที่รองรับขยะพวกนี้

หนังสือพิมพ์ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา

ตำรวจบุกเข้าไปตรวจจับ
ตู้คอนเทนเนอร์ที่นำขยะพิษมา

ขยะพิษขยะติดเชื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์

เรื่องพวกนี้คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้ครับ
เรื่องพวกนี้สื่ออาจจะให้ความสำคัญน้อยไปหน่อย

ไม่ใช่ข่าวที่คนสนใจมาก
แต่ว่ารายการขีดเส้นใต้ไทยรัฐทีวีคิดว่า
เรื่องนี้ต้องให้ความสำคัญครับ
ไม่งั้นในอนาคตลูกหลานเราจะอยู่กันยังไงครับ

นำไปสู่การเป็นโรคแพทย์เขาก็ยืนยันว่า
ขยะเหล่านี้มันมีสารตะกัวส่วนหนึ่ง
สารตะกัวนำไปสู่อะไรครับ

ฉะนั้นวันนี้จะขอคุยกับเรื่องนี้
กับคนที่เขาเกาะติดติดตามเรื่องนี้อยู่
ท่านเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศ
คุณเพ็ญโฉมแทร่ตั้งมาเป็นแขกเชิญของผมครับ

ทำไมมันเป็นยังไงมายังไง
มายังไงทำไมเรื่องนี้จึงมาเกิดขึ้นกับประเทศไทย
ค่ะเอ่ออยากจะเรียนแบบนี้นะคะว่า
ปกติขยะอุตสาหกรรมโดยเฉพาะขยะอันตรายจากอุตสาหกรรม
เนี่ยหลาย ๆ ประเทศเขาพยายามที่จะผลักดันออกนอกประเทศอยู่แล้วนะคะ
อันนี้ก็ ประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วมันเป็นที่มาของการทำให้เกิดอนุสัญญาบาเซล
ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้ยกร่างขึ้นนะคะ
เพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศอุตสาหกรรมประเทศร่ำรวยเนี่ย
ส่งออกขยะอุตสาหกรรมหรือขยะอันตรายไปยังประเทศกำลังพัฒนา
เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องที่เกี่ยวกับอันนี้เราก็จะมีกฎหมายระหว่างประเทศที่เรียกว่าอนุสัญญาบาเซลคอย ควบคุมไม่ให้มีการส่งออก
แต่ว่าด้วยด้วยข้อที่ตัวอนุสัญญาบาเซลเนี่ยจะมีข้อยกเว้น
ยกเว้นตรงที่ว่า ถ้าหากว่าหน่วยงานรัฐบาลอนุมัติให้ประเทศผู้ส่งออก สามารถส่งออกรายการสินค้านั้นๆได้ครับ ครับ
ประเทศผู้นำเข้านะคะสามารถอนุมัติให้บริษัทนำเข้าสินค้านั้นๆได้
อนุสัญญาบาเซลเนี่ยจะห้ามเด็ดขาดเรื่องการส่งออกและนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์
รวมทั้งขยะอันตรายจากอุตสาหกรรมหลาย ๆ รายการนะคะเป็นร้อยรายการ
แต่ว่าด้วยข้อยกเว้นอันนี้เนี่ยก็ทำให้มันมีการส่งออกและนำเข้ากันได้อันนี้
อันนี้เป็นช่องว่างของกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ
ต่อมาเนี่ย ประเทศไทยเองเนี่ยได้มีการทำความตกลงการค้าเสรี
ที่ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือความความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น

ซึ่งมีการลงนามกันไปเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ ตอนนั้น

สิบปีแล้วค่ะพอดีสิบปีเลย
ตอนนั้นเนี่ยเราเคยคัดค้านเรื่องนี้นะคะกับหลายๆองค์กรด้วยกันรวมทั้งนักวิชาการ
ที่กำหนดให้มีการนำเข้าแล้วก็ส่งออกขยะได้เนี่ย
ต่อไปประเทศไทยจะเป็นแหล่งเหมือนกับเป็นถังขยะของประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งสุดท้ายเราก็คัดค้านไม่สำเร็จนะคะ
รายละเอียดของข้อตกลงอันนี้เนี่ยชัดเจนมากๆเลยว่า
สินค้าที่ระบุไว้ในข้อตกลงเนี่ยจะรวมไปถึง

เขาจะบอกว่าสินค้ากลุ่มหนึ่งที่มีคำนิยามต่อไปนี้
ก็เป็นสินค้าภายใต้ข้อตกลงนี้ด้วย ก็คืออ๋อ
ก็คือสินค้าใด ที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ใด ๆ ได้แล้ว ฮะ

พวกนี้ก็เลยกลายเป็นมีความหมายว่าเหมือนสินค้า

เป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่เขาส่งเข้ามาบ้านเรา
เราไปซื้อสินค้าเขาว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีสินค้าใดที่อาจจะนำไปแปรรูปก็ได้

นำไปแปรรูปหรือว่านำกลับไปใช้ใหม่นะคะ
หรือว่านำไปเป็นส่วนประกอบของอุตสาหกรรมบางอย่าง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าด้วย
แต่พอเราไปดูภาคผนวกของของตัวข้อตกลงอันนี้นะคะ
นิยามเหล่านี้แล้วก็พิกัดศุลกากรที่กำหนดเอาไว้เนี่ย
มันคือขยะอันตรายทั้งนั้นเลย
มีเป็นหลายร้อยรายการนะคะ

อะไรบ้างครับ ที่ที่แรงแรงที่รุนแรงที่สุด ขยะติดเชื้อ
และที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรที่มาเนี่ย
คงมีหลายอย่างวันนี้ฉันอาจจะบอกไม่ได้ว่าอะไรน่ากลัวที่สุด
มีตั้งแต่ว่าขยะติดเชื้อจากสถานพยาบาล
ขี้เท่าจากเตาเผาขยะนะคะ
กากกำลังภาพรังสี ขยะอิเล็กทรอนิกส์

คือแทนที่เขาจะกำจัดบ้านเขาเนี่ย
ญี่ปุ่นแผ่นดินเขาเล็กคนเยอะ

ฉะนั้นเขากำจัดลำบากส่งมาบ้านเราดีกว่า
แล้วเขามีคดีฟ้องร้องเยอะด้วยนะคะ
ในเรื่องที่เอาขยะไปเผาก็มีการฟ้องร้องเยอะ

แล้วคนที่สั่งเรื่องพวกนี้มาเป็นใคร

เพราะว่าเราเคยพยายามสอบถามบริษัทนำเข้า
จากหน่วยงานศุลกากรหรือว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรม
อันนี้เขาถือเป็นความลับทางการค้า
คือคืออย่างนี้ผมแทรกนิดนึงนะ
ที่เอามารีไซเคิลเนี่ยผมเข้าใจว่า
เอามารีไซเคิลทำการค้าหากำไร
แต่เอ๊ะพวกขยะติดเชื้อ กากอุตสาหกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย

ต้องมีคนบ้านเราที่ขันอาสาสั่งมา

ธุรกิจการจัดการของเสียเป็นธุรกิจที่ทำกำไรเยอะมาก
แล้วก็ยิ่งถ้าหากว่า
ในข้อตกลงการค้าของญี่ปุ่นในช่วงที่เราศึกษาอันนั้นเนี่ย ครับ
มีการพูดถึงยุทธศาสตร์การจัดการขยะอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นเลย
เป็นเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติของเขาเลยว่า ครับ
เขาจะต้องหาแหล่งกำจัดขยะเหล่านี้
โดยเฉพาะประเทศที่มีกฎหมายสิ่งแวดล้อมอ่อนแอ
หรือว่าไม่มีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดนัก
ซึ่งก็มีหลาย ๆ ประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศหลักหนึ่งที่เขาเล็งไว้นะคะ
แต่ทีนี้มันไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นที่เดียว มันก็คือประเทศไทยมีการลงนามความตกลงการค้าในลักษณะแบบนี้เนี่ยกับอีกหลายประเทศมาก จีน อินเดียออ
สเตรเลียนิวซีแลนด์เกาหลีนะคะอินเดียก็มีนะคะแล้วก็อีกหลายประเทศรวมๆแล้วเนี่ยมีผลบังคับใช้ในปัจจุบันประมาณ สิบเอ็ด ฉบับ
ปีที่แล้วที่คุณเพ็ญโฉมบอกว่าเริ่มเห็นปัญหาแล้ว
ต่อสู้แต่ว่าตอนนั้นทางราชการเขาอ้างว่ายังไง
เขาอ้างว่าเข้ามาจะต้องมีการควบคุม

เขาบอกว่าเมืองไทยไม่มีอะไรน่าห่วงใยเพราะ
เรามีเราเป็นหนึ่งเราเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาบาเซล
ซึ่งซึ่งดิฉันได้เรียนแล้วว่าอนุสัญญาบาเซิลมีข้อยกเว้น อืม
อย่างที่สองคือเรามีพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย อืม
ซึ่งเป็นกฎหมายที่กำกับ

สินค้าที่มีส่วนผสมของสารอันตรายโดยเฉพาะ
ของเสียอันตรายก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎหมายฉบับนี้

กฎหมายควบคุมแข็งแรงอยู่เจ้าหน้าที่จะต้องคอยดูอยู่อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราติดตามกฎหมายดีๆอืมอืม
เราจะพบว่าตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ย
กรมโรงงานอุตสาหกรรมทยอยออกประกาศกระทรวง
เพื่อยกเว้น บริษัทผู้นำเข้าผู้ส่ง ออกผู้ผลิตและผู้จำหน่ายให้ เพื่อยกเว้น อืมอืม
ไม่ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย ครับ
ซึ่งในนี้ก็จะมี บัญชีรายชื่อของสารอันตรายหรือประเภท
ของสินค้าต่างที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตาม
เอาล่ะเราท้วงติ่ง เขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วง
มีกฎหมายมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่
พอมาถึงสภาพความเป็นจริงสิบปีที่ผ่านมา

ก็อย่างที่ว่านะคะเมื่อข้อตกลงการค้าเสรีมีผลบังคับใช้
ในข้อตกลงการค้าเสรีเนี่ยยังมีใจความสำคัญที่ที่เราควรจะรับทราบ

การนำเข้าขยะเหล่านี้ดิฉันขออนุญาตเรียกว่าขยะไม่ขอเรียกว่าสินค้านะคะ
การนำเข้าขยะเหล่านี้เนี่ยนำเข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ต้องเสียภาษี
จากปีที่หนึ่งจนถึงปีที่สิบที่ข้อตกลงมีผลบังคับใช้เนี่ย
ประเทศไทยจะต้องลดภาษีนำเข้า หรือว่าศุลกากรต่างๆเนี่ย เอ่อให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ
แต่เดิมอาจจะมีการนำเข้าอาจจะเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าข้อตกลงนี้ทำให้ภาษีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
และจะต้องลดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกรายการในช่วง สิบ ปีนะคะ
ประเด็นต่อมาก็คือว่าโดยข้อตกลงการค้านี้เอง
ก็ทำให้การตรวจสอบตู้สินค้าที่ด่านศุลกากร
ที่แต่เดิมเคยตรวจสอบทุกๆตู้สินค้า
ทำให้ทุกวันนี้เหลือแค่การสุ่มตรวจตู้สินค้าบางตู้บางตู้เท่านั้น

ไม่เข้มงวดแล้วค่ะ เพราะว่าข้อตกลงการค้าเนี่ย
กำหนดเลยว่าต่อไปนี้ศุลกากรจะต้องตรวจตู้สินค้าเนี่ย
ให้เหลือประมาณร้อยละสิบสำหรับตู้สินค้าที่นำเข้า
และประมาณร้อยละยี่สิบสำหรับตู้สินค้าที่ส่งออก
เพราะฉะนั้นเราจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเราถึง
เมื่อตำรวจไปตรวจค้น เจอมากนะคะ ถึงเจอ
ตู้นะผมเห็นที่ตำรวจไปตรวจค้นถ้าดูในภาพนะ
โอ้โหมันเป็นขยะติดเชื้อเหม็น
อันนี้ก็จะเป็นผลมาจากเรื่องของข้อตกลงการค้าเสรีด้วยนะคะ
และเป็นผลจากการที่ประเทศไทยได้ลดหรือว่าผ่อนผันมาตรการในการตรวจสอบ
ลงเรื่อยๆนะคะตาม ตามข้อตกลง ครับ
ในอีกทางหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย
คือกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ได้มีการพยายามออกกระทรวงประกาศกระทรวง
เพื่อลดหรือว่าผ่อนผัน การขอ ใบอนุญาตต่างๆ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตในการตั้งโรงงานอุตสาหกรรม
โทษนิดเดียวที่เห็นในจอเนี่ยพวกนี้เป็นพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์

เหมือนกับที่เมื่อกี้ที่จังหวัดไหนเขาทำกันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ กาฬสินธุ์ค่ะ หาที่ ค่ะ ไอ้นั่น อ่า กาฬสินธุ์ ฮะ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เห็นเป็นกองภูเขาเหล่ากาเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยอยู่
คือนี่สั่งเข้ามาหมดเลยนะเจอที่ท่าเรือนะ เจอเจอที่ที่ด่านที่ด่าน

ทีนี้มาจนถึงวันนี้ พอเห็นเป็นข่าวใหญ่อย่างนี้แล้วนะคุณเพ็ญโฉม

หลังจากนั้นกรมศุลกากรก็บอกว่าจะยกระดับการตรวจสอบการนำเข้าให้เข้มข้นขึ้น
กรมควบคุมมลพิษ คุณสุนีปิยะพันพงศ์อธิบดีก็บอกว่าจะกวดขันการสำแดงเท็จ
ถ้าพบจะผลักดันส่งกลับ บริษัทต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะจะส่งกลับ
อธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณบอกว่าเรื่องนี้กระทบต่อสุขภาพ
มีสารตะกัวมีผลต่อโรคไต เชื่อใจได้ไหม?
ก็อันนี้เชื่อใจได้ไหมถ้าเชื่อใจได้บ้านเราจะไม่มีปัญหานี้เลยนะคะ อืม
คือถ้าที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์อันนี้ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นครั้งแรก
เคยเกิดขึ้นมานานเป็นช่วงๆนะคะ มีการตรวจจับก็จะมีข้าราชการที่รับผิดชอบออกมา
ให้ความเห็นแล้วก็ยืนยันหนักแน่นว่าต่อไปนี้จะใช่

ทีนี้ถ้าทำจริงอย่างที่ว่าเนี่ยปัญหาลักษณะแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น กับประเทศจะไม่เกิด

ถ้าไม่ปล่อยประละเลย ปัญหานี้ไม่เกิด
ทีนี้ทีนี้ดิฉันจะขอเสริมนิดนึงค่ะ ว่า อืม
หน่วยงานที่กำกับดูแลตรวจสอบ แล้วก็ต้องเอาผิดกับผู้ประกอบการเหล่านี้ได้เนี่ย

เพราะฉะนั้นจริงเรื่องนี้ต้องเป็นคำถามย้อนกลับไปที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม

กรมควบคุมมลพิษอะไรต่างนั้น

คือคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือหน่วยงานเดียวคือกรมโรงงานอุตสาหกรรม

กรมควบคุมมลพิษเนี่ยสามารถทำได้ก็อาจจะไปตรวจคุณภาพสิ่งแวดล้อมรอบๆ พื้นที่ อืม

กรมศูนยากากรก็เป็นไปตามข้อสัญญา
คืออย่าไปตรวจอะไรมากนะต้องอำนวยความสะดวก

เพราะฉะนั้นนับจากด่านด่านศุลกากรแล้วก็กระจายไปทั่วประเทศเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรมโรงงานอุตสาหกรรม
และก่อนหน้านั้นด้วยว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นผู้อนุมัติให้มีการนำเข้าไหม
ถ้าอนุมัติให้นำเข้าเข้าถึงนำเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นของทั้งหมดที่นำเข้ามาส่วนมากเป็นการอนุมัติให้นำเข้ามาได้ จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม อืม ฮะ
อาจจะมีสอดไส้บ้าง อันนี้ เป็นการทำผิดนะคะ อืมครั

หรือว่ามีการลักลอบนำเข้ามามาบ้างทางด่านชายแดนทางช่องทางอื่นหรือว่าท่าเรือทางท่าเรือของเอกชนก็อาจจะมีบ้าง
ฉะนั้นมาถึงวันนี้สิ่งที่คุณเพ็ญโฉมและคณะเรียกร้องก็คือหนึ่ง

เราคิดว่าต้องกรมโรงงานอุตสาหกรรมต้องเป็นบทบาทบทบาทหลักและความรับผิดชอบหลักอยู่ที่กรมโรงงาน
ก็คือต้องต่อไปนี้เรื่องของการอนุมัติให้มีการนำเข้าอาจจะต้องกลั่นกรองนะคะ
เมื่ออนุมัติให้นำเข้าแล้วต่อไปคือตรวจสอบ
ตรวจสอบว่าสิ่งที่นำเข้ามาถูกต้องไหม
แล้วตรวจสอบลำดับต่อไปก็คือว่าเมื่อนำเข้าสู่โรงงานแล้วเนี่ย
เขามีการกระบวนการผลิตกระบวนการจัดการต่างๆของเขาถูกต้องตามกฎหมายไหม
ใบอนุญาตของเขาถูกต้องไหม
แล้วก็มาตรการทางด้านสิ่งแวดล้อม

ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งไม่ใช่ว่ามีการร้องเรียนทีก็ไปตรวจทีอืม
หรือไม่มีการร้องเรียนก็ไม่มีการดำเนินการใดๆเลย อืม
เอาล่ะท่านผู้ชมครับวันนี้เอามาอธิบายให้ฟัง
เอามาให้ได้เห็นภาพว่าเรากำลังเจออะไรกันอยู่
ที่จริงรายละเอียดมีเยอะคุณเป็นโฉมก็ มีข้อมูลเยอะที่จะอธิบาย
แต่วันนี้ มาปลุกให้สังคมไทยตื่นขึ้นมาก่อนว่า
ณวันนี้เรากำลังเผชิญอะไรอยู่

ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มีปัญหาต่อสุขภาพแน่
ทำไมอยู่ดีประเทศไทยจึงกลายเป็นสถานที่รับขยะรับสารพิษ
รับกากอุตสาหกรรม รับอะไรต่อมิอะไร
แม้กระทั่งจีนประเทศเขากว้างใหญ่ไพศาลอย่างนั้น
เขายังปฏิเสธไม่เอา
ทำไมประเทศไทยต้องมาเจอปัญหานี้
แต่ว่าแน่นอนครับเรื่องนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว
ก็ต้องหาทางแก้ไขเราก็คาดหวังว่า
รัฐบาลกระทรวงอุตสาหกรรมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

ขอบคุณคุณเป็นโฉมที่มาให้ข้อมูล
มีอะไรจะจะบอกทิ้งท้ายที่ใครก็ได้ที่เกี่ยวข้อง

ค่ะก็คิดว่าตอนนี้นโยบายกระทรวงอุตสาหกรรม

เพราะปัญหามันเร่งด่วนและฉุกเฉินมาก ครับ

อยากให้รัฐบาลยกเลิกคำสั่ง สี่ทับห้าเก้า
ที่ไม่ให้มีการบังคับใช้กฎหมายผังเมือง

ที่จะไปตั้งในพื้นที่สีเขียวที่ไหนก็ได้

นี่คือเรื่องราวที่ผมคิดว่าคนไทย

แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ